ตอนนี้นะคะตำรวจสามารถรวบตัวคนขับรถแท็กซี่วัย หกสิบเอ็ด ปีที่ก่อเหตุ
ฆ่าภรรยาเสียชีวิตอยู่ภายในห้องน้ำบ้านเช่าซอยพระหลโยธินห้าสิบสอง
ย่านสะพานใหม่ได้แล้วนะคะ โดยไปจับกุมได้ที่สถานีรถไฟในจังหวัดพิษณุโลก
ก็รับสารภาพค่ะว่าก่อเหตุจริงโดยอ้างว่าเป็นเรื่องของเหตุหึงหวงนะคะ

นายจิตติอายุหกสิบเอ็ดปีผู้ต้องหาใช้อาวุธมีดแทงภรรยาวัยสี่สิบสามปีเสียชีวิต
ขาบ้านเช่าในซอยผนโยธิน ห้าสิบสอง ถูกตำรวจรวบตัวได้
ขณะกำลังลงจากรถไฟที่สถานีรถไฟหนองตมตำบลวงค้องอำเภอพรหมพิราม
จังหวัดพิศนุโลกเพื่อหลบหนี เขายอมรับว่าเป็นคนลงมือฆ่าภรรยาจริง
เนื่องจากความหึงหวงทุกวันภรรยาจะขายของในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ย่านหลักสี่ชอบแต่งตัวบางครั้งแต่งตัวว่าวิว
และยังอ้างอีกว่าภรรยานอกใจแอบคบหาชายอื่นมานานถึงสี่ปี
พอเค้นถามก็จะปฏิเสธมาตลอดด้วยความคับแค้นใจจึงลงมือก่อเหตุ
ขณะหลบหนีมาพักที่สถานีขนส่งผู้โดยสารพิษณุโลก
ฝันเห็นวิญญาณภรรยาเดินผ่านไปมาหลายครั้งกระทั่งรุ่งเช้าจึงขึ้นรถไฟจากพิษณุโลก
มาลงที่สถานีรถไฟหนองตมกระทั่งถูกตำรวจจับกลุ่มตัวในที่สุด
ลูกสาววัยสิบแปดปีผู้พบร่างไร้วิญญาณของผู้เป็นแม่คนแรก
ในสภาพมีมีดทำครัวปักกลางหน้าอกตามร่างกายมีบาดแผลถูกแทงรวมห้าแผล
เลือดไหลนองเต็มพื้นห้องน้ำโดยพบประตูหน้าบ้านเปิดทิ้งไว้
แต่ก็ไม่เอกใจเพราะคิดว่าผู้เป็นพ่อเปิดทิ้งไว้
เพราะจะรีบออกไปขับรถแท็กซี่จนลืมปิด
กระทั่งมาพบศพแม่ตั้งสติได้จึงโทรศัพท์ถามพ่อว่าใครฆ่า
แต่กลับได้รับคำตอบจากพ่อว่าแม่ตายแล้วใช่ไหม
และยอมรับว่าเป็นคนฆ่าแม่เอง
เมื่อตำรวจจับกลุ่มตัวพ่อได้เธอรู้สึกดีใจ
เพราะทำให้รู้ว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่
ไม่คิดสั้นและไม่โกรธไม่เกลียดพ่อพร้อมให้อภัยเสมอ
ให้อภัยค่ะคือหนูก็ในใจหนูโกรธไม่ลงอะ
หนูก็อยู่กับเขาทั้งสองคนหนูรักเขาทั้งสองคนมากพอกันคือ

ก็แค่แบบมีผิดหวังที่เขาทำอย่างนี้
ด้านแม่ของผู้เสียชีวิตก็พร้อมให้อภัยลูกเขยเช่นกัน

รับว่าลูกเขยเป็นคนใจร้อนขี้หึงหวง
เพราะลูกสาวอายุน้อยกว่าหน้าตาสวยชอบแต่งตัว
ซึ่งทั้งคู่มักจะทะเลาะกันเป็นประจำ
เคยบอกให้ลูกสาวเลิกหลายครั้งแล้ว
แต่ลูกสาวก็ไม่ยอมเพราะสงสารลูกทั้งสองคน
ตอนนี้เป็นห่วงหลานว่าเมื่อพ่อถูกจับ
ต่อไปจะใช้ชีวิตอย่างไร

ลูกน่ะอยู่เมียตายตัวเองก็ติดคุก
ตัวเองจะคิดไหมว่าลูกกูจะอยู่ยังไง

หลังจับกลุ่มตำรวจสพพรมพิราม

รับตัวผู้ต้องหารายนี้ไปสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน